อย่างที่ถามคุณผู้ชมว่ามีโอกาสในการเล่นสไลเดอร์ที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ก็สวนน้ำสวนสนุก

แต่คราวนี้จะไปที่ตึกสูง
และสไลเดอร์ก็ไม่เหมือนที่ไหน

คุณอารยาสายหน้าและคนหนึ่งบอกว่าดิฉันไม่ไปแน่นอน

ส่วนคุณสุภานีเนี่ยอาจจะ ขอดูก่อน
ขอดูก่อนงั้นไปดูกันนะฮะไปดูกันครับ
โอ้โหขอกรี๊ดไปพร้อมกันเลยได้ไหมคุณผู้ชม

เหมือนกับเราเนี่ยเล่นสไลเดอร์เลยไงคุณ
และเหมือนว่าไม่มีกระจกกั้นทั้งด้านล่างและด้านข้าง
เอาคุณเอาสิ ครับเป็นภาพขณะที่นักท่องเที่ยวกรี๊ดลงมานะ ใสไปหมดเลย
ทดลองเล่นสไลเดอร์กระจกที่มีความยาว สิบสี่ เมตร
ซึ่งถูกติดตั้งอยู่ระหว่างชั้น หกสิบเก้า และชั้น เจ็ดสิบ

ดูสีหน้าของคนที่ลงมา กุมขมับแล้วดูตึกดิคุณสูงขนาดนี้นะนะฮะ
นักท่องเที่ยวที่ได้โอกาสในการเล่นสไลเดอร์กระจกนี้
เล่าถึงประสบการณ์เป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
ขณะที่สไลด์ลงมาดูสิ
แค่ระยะอาจจะไม่ไกลแต่มันมีส่วนโค้งมาไงคุณ

สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้รอบทิศทางโดยเฉพาะด้านล่าง
เมื่อพวกเขาลื่นผ่านตรงมุมตรงโค้ง

ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความหวาดเสียวและแปลกใหม่
กลัวว่ากระแทกไปแล้วจะตกหรือเปล่าจริงไหมคุณ?
ตลกที่คุณบอกว่าจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่าง
ดิฉันว่าถ้าเกิดดิฉันเล่นเนี่ยนะคนหนึ่งหลับตา

และด้านข้างก็ใสเหมือนไม่มีอะไร

แต่เป็นลอยแบบทิ้งดิ่ง ทิ้งตกลงมาแบบนี้นะฮะ
โดยบริษัทสัญชาติสิงคโปร์ซึ่งเป็นเจ้าของตึกแห่งนี้นะครับ
ทำการติดตั้งสไลเดอร์กระจกระบบปิด
โดยใช้กระจกที่มีความหนาถึง สามจุดสอง เซนติเมตรคุณปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ซึ่งแข็งแรงพอและทนกับพายุเฮอริเคน
และทนกับแผ่นดินไหวด้วยบอกว่าทนได้อย่างสบายเลยนะฮะ
ส่วนค่าตัวสำหรับขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์แล้วก็เล่นสไลเดอร์กระจกนี้
อยู่ที่ประมาณไม่ถูกไม่แพงคุณ
บาทกับการแลกด้วยประสบการณ์อันหวาดเสียวและประสบการณ์ใหม่ ๆ แบบนี้

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเล่นนะค่าตัวตีตัวเอง

ผมละกลัวคนหนึ่งผมเป็นคนกลัวความสูงเหมือนกัน